ไปดูต่ออีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับน้องแพรวานิชาพัฒน์ค่ะ
อันนี้เป็นคืนที่สามแล้วนะคะที่น้องได้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ
หลังจากนั้นที่ได้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นนี้นะคะ
น้องก็มีการไล่เรียงไทม์ไลน์ให้คนรอบตัวระวังกันด้วย
บอกว่าตอนนี้กำลังใจดีค่ะพร้อมสู้ไปกับโรคนี้นะคะ
ซึ่งอีกหนึ่งคนนะคะนักแสดงหนุ่มนนกุลเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งคนที่ไปร่วมงานถ่ายรายการกับน้องแพรวาในวันที่ สิบสอง มีนาคม
ล่าสุดนนกุลเขาโพสต์ภาพไปรายงานผลตรวจโควิด สิบเก้า
ผลก็คือนนกุลไม่พบเชื้อนะคะ
หลังจากนี้ค่ะนนกุลเองก็จะทำการกักตัวเองเป็นเวลาสิบสี่วัน
เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายนั่นเองค่ะ

เห็นบอกว่าในกองถ่ายละครเรื่องเสียงหัวใจที่อยากให้ได้ยินค่ะ
มีนักแสดงสมทบนะคะเพศชายติดเชื้อโควิด สิบเก้า ชื่อว่าคุณสนุกค่ะ
ซึ่งคุณสนุกเนี่ยเขาก็มีการโพสต์ร่ายยาวผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
หลังจากที่เขามีอาการป่วยค่ะ
จริงเขาเป็นนักกีฬาบาสเก็ตบอลนะ
แข็งแรงมากด้วยแต่ว่าเอ๊ะเขางงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึง
อยู่ป่วยขึ้นมาก็อาจจะติดจากเพื่อนเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ไปรับการตรวจในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมค่ะ
ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้มาร่วมถ่ายละครในวันที่สิบห้ามีนาคมด้วย
ทางกองละครจะประกาศปิดกองในวันที่ สิบหก
เพราะฉะนั้นเหล่าดาราที่ได้เจอกับเขานะครับ
สุชาวพงวิไลรวมไปถึงทีมงานอีกหลายต่อหลายคนนะคะ

ก็ต้องขอให้กักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันนั่นเองนะคะ

ถ้าอยู่บ้านได้ก็อยู่บ้านจะปลอดภัยมากกว่านะคะ
ดูไทยรัฐทีวีของเราไปยาวเลยก็ได้นะคะ